เราจะพาไปดูอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ
ก็คือเป็นอาชีพที่ทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่
ไม้ไผ่เนี่ยเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะมากคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงต่างอะไรต่าง

แต่คุณรู้ไหมว่าไม้ไผ่เนี่ยเอาไปทำไดโนเสาร์ได้ด้วย
นี่ไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์นะ

ก่อนจะไปดูไดโนเสาร์พาไปดูนี้ก่อน

แล้วก็มีปลามังกรยักษ์ด้วยนะคะ

โอ้โหดูสิคุณมาแบบใหญ่โตโออ่ามาก
ผลงานเหล่านี้นะคะสร้างมาจากไม้ไผ่ทั้งหมดเลย
ไม้ไผ่ล้วนเลยนะแล้วก็ถูกตั้งโชว์เอาไว้
ภายในโรงเรือนหน้าบ้านพักบ้านเลขที่แปด
ถนนโต๊ะลือเบนะคะอยู่เขตเทศบาลเมืองสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
คุณดูกล้ามเนื้อมัสโซของคิงคอง
สัดส่วนของแต่ละสัตว์แต่ละชนิด
มันเหมือนจริงมากเลยคุณ
ผลงานนี้นะคะเป็นผลงานของคุณโดมบุตรโกบ
อายุห้าสิบเก้าปีเขาเป็นศิลปินสารไม้ไผ่หนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
คุณโดมเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของการมาสร้างผลงานจากไม้ไผ่แบบนี้ขึ้นนะคะ
เกิดจากการที่ว่าตัวเขาเห็นว่าในปัจจุบัน
ไม้ไผ่มันมีจำนวนเยอะมากแล้วไม้ไผ่มักจะถูกนำมาเผาทิ้ง

เขาก็เลยมีความคิดแล้วก็ปิ้งไอเดียขึ้นมาว่า
เขาควรจะสร้างประโยชน์แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับไอ้เจ้าไม้ไผ่ไหม
หลังจากนั้นได้ไอเดียปั๊บก็เลยลงมือสารไม้ไผ่ออกมาเป็น
คิงคองและปลามังกร ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย
แล้วล่าสุดตอนนี้เขากำลังลงมือสารไม้ไผ่เป็น
เป็น ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
นี่คุณดูเห็นไหมช่วงหัวเสร็จแล้วเห็นไหมคะ
เขาบอกว่าจริงเนี่ยแล้วเสร็จไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว
แล้วก็คาดว่าไดโนเสาร์จำลองนี้นะจะใช้เวลาทำประมาณสองเดือน
แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปขายนะคุณรู้ไหมจะขายได้ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่
น่าจะตกอยู่ที่ตัวละประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท

ใช่ดิฉันก็คิดว่าตัวใหญ่ขนาดนี้
ราคานี้กับงานฝีมือที่เขาเนี่ย
คุณเห็นไหมเขาต้องสารไม้ไผ่แล้วใช้ไม้ไผ่เยอะมาก
แล้วบอกเลยเรื่องของความคงทนนะฮะ
สามารถตั้งอยู่ได้นานเป็นแรมแรมปี
ถ้าเกิดมันไม่ได้แบบว่ากรอบอะไรไปแต่ว่ามันแข็งแรงแน่นอน
แล้วก็เรื่องของขั้นตอนการทำนะคุณโดมบอกว่า
มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากหรอกนะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องเยาวรุ่นน้องวัยรุ่น
หรือว่าเยาวชนหรือใครที่สนใจที่ดูอยู่แล้วสนใจ
อยากจะมาเรียนรู้เพื่อเป็นการแบบทำไปสร้างอาชีพ
สร้างรายได้เพิ่มเติมคุณพี่เขาพร้อมสอนฟรี
ทุกขั้นตอนนะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คาดว่า
ก็น่าจะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้อย่างดีงามเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นใครอยากจะมีฝีมือในเรื่องของงานจักษานไม้ไผ่
หรือว่าเป็นอาชีพเสริมหรืออยากจะมีความสนใจอยู่แล้ว
จะลองได้ไอเดียอะไรเพิ่มเติมลองไปติดต่อคุณพี่เขาดู
เขายินดีให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะ
โหเยี่ยมเลยสุดยอดสุดยอดนะ
ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะเรื่องของงานฝีมือเหล่านี้ไม่ค่อยเห็น
ใช่ แล้วยิ่งเอาวัสดุจากธรรมชาติมาสร้างให้มันเป็นผลงานขนาดขนาดเนี้ย
ต้องยกย่อให้จริงสุดยอดไปเลยนะ